โชคดีครับ
กดไลค์และเพราะรับช่อง

ใช้เวลา หนึ่ง นาที สาม วิ สามสิบ วินาที

เป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์อ่า
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชไปครับ
ก็เสือยังไม่สิ้นลายนะครับรายนี้เก่าเหลือเกินครับ
ทำดีแบบนี้เอาไปเลย สามพัน บาทจากกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
คู่แรกจบยกสี่คู่ที่สองจบยกสองนะครับ
คู่นี้จบยกสามครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ
ความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางถึงคู่

ต่างศึกต่างสายก่อนหน้านี้เคยขึ้นป้ายให้เจอกันหลายรอบแล้ว
แต่ชวดกันสุดท้ายคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่นอนนะครับ
มุมแดงครับยอดมงคลเมืองศรีมา
น้ำเงินหยาดฟ้าอาไลน์ครับ

ก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ต่อหลักสองแล้วย้ายกลับบ้านเก่า

ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเต็มร้อยครับ

วันนี้วางเกมการชกไว้ยังไงบ้าง
มีมีแข้งครับ ครับผม มีเหรอ แข้งซ้ายแข้ง
ขวา ได้ทั้งสองแข้งจับทางให้ทันแล้วกันนะครับ ได้ทั้งสองแข้ง

เดี๋ยวบอกให้ฟังเขาบอกระวังตัวให้ดี

อยู่กับพี่วิชัยราชานนท์นะครับการฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง

สู้เขาทุกรูปครับ ทุกรูปแบบ

โดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่คืออาวุธทีเด็ดอยู่แล้ว

หมัดกับศอกที่ว่านี่มีโอกาสเช็คบิน

สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยมั่นใจขนาดไหนบอกไปเลย
ก็อยากให้แฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์ให้กำลังใจด้วยครับ อะมวยคู่นี้มีเสน่ห์นะครับอย่างที่เรียนไปครับอาวุธใกล้เคียงกันนะครับประสบการณ์มวยแล้วก็แหมสไตล์การชกคล้ายกันเลยนะครับเป็นการวัดเชิงกันระหว่างเพลงแข้งนะครับชิงไหวชิงพริบแน่นอนเดี๋ยวดูครับว่าแข้งขวากับแข้งซ้ายอะไรจะหนักเร็วแรงกว่ากันก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ครับ
วางแข้งซ้าย ปักหลักฟาดแข้งขวา หวดแรกไม่มีกลัว เขาคือยอดมงคลเมืองศรีมา

แข้งอัจฉริยะร้อยเวที
ถีบ ฟาด บัง เตะ ครบเครื่อง

ฝ่ายแดงยอดมงคลเมืองศรีมา
ชื่อพนัทขำกิ้งครับอายุ ยี่สิบห้า ปี

ชนะ หกสิบเก้า แพ้ สิบห้า เสมอ หนึ่งครั้งครับ

ชื่อสถาพรศรีสุธรรมอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี

แพ้ สามสิบเจ็ด ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนฉลามพลันชัย

ก่อนหน้านี้ชนะมาตลอดนะครับทางด้านของหยาดฟ้าเอง สี่ห้า
ไฟล์ติดนะครับแต่ว่ามาสะดุดไฟล์สุดท้ายเท่านั้น

ขณะที่มุมแดงเองเนี่ย

แต่ว่าเจ้าตัวหายไปประมาณ สองสาม เดือนแล้ว
แต่ว่าสภาพร่างกายเขาบอกว่ามาเต็มที่เต็มถังนะครับ

ในอ้อมอกของเจ้านายเดิมคือพี่มงคล

ของเราเปิดตัววันแรกครับนัดปฐมฤกษ์ครับ ถูกต้อง
มวยคู่นี้เนี่ยเคยเจอพระจันฉายมาแล้วทั้งคู่
มวยฝ่ายแดงก็ต่อยเป็นคู่เอกกับพระจันฉาย
ส่วนยอด มงคล น้ำเงินครับ ใช่ครับ น้ำเงินสิ ต่อยพระจันทร์ฉาย อ่า
ฝ่ายน้ำเงินครับหยาดฟ้าต่อยกับพระจันทร์ฉายนะครับ
ส่วนฝ่ายแดงก็ต่อยกับลูกนิมิตวันเดียวกัน ครับวันที่เปิด หัวเลยครับ อ่า อ่า
แล้วก็ทั้งคู่นี่เคยวันนั้นเนี่ย หยาดฟ้าแพ้พระจันฉายแล้วก็ยอดมงคลชนะลูกนิมิต ชนะลูกนิมิต
คู่นี้เคยเจอยอดมวยอย่างพระจันฉายมาแล้วด้วยกันทั้งคู่นะครับ
มุมแดงเคยผัดแพ้ชนะมาแต่ว่าน้ำเงินเนี่ยแพ้มาวันนั้นที่เปิดศึกยอดมวยไทยรัฐวันที่ห้ากันยานะครับ
อะเดี๋ยวดูครับ แข้งซ้ายกับขวาครับอะไรจะหนักเร็วแล้วก็แรงกว่ากันนะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยผมมาดูการชั่งน้ำหนักนะครับมุมแดงมาสอบหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่นะครับลดไปหนึ่งปอนด์ครับ
ช่างครั้งแรกก็ผ่านเลยขณะที่น้ำเงินเนี่ยมาชั่งร้อยยี่สิบห้านะครับลดไปสองปอนด์
ก็ไม่ยากเย็นแล้วครับพิกัดนี้ทั้งคู่บอกว่าสบายๆทั้งคู่นะครับ
แดงลอยกว่าไหมนะ อ่าแดงลอยกว่านะ ได้เปรียบรูปร่างนิด
ประสบการณ์บนสังเวียนผืนผ้าไม่ได้พอกันนะครับแต่ว่าชื่อที่เมืองกรุงเนี่ยมุมแดงจะมาก่อน
แต่ว่าแม่น้ำเงินเองก็ โด่งดังมาจากภูทรเลยครับ หาตัวจับยากสุดท้ายเข้ามาในเมืองกรุงนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่กับพี่วิชัยราชานนท์เลยครับ นาวากาศโทวิชัยราชานนท์อดีตกำปั้นฮีโร่เหรียญทองแดงของโอลิมปิกไทย
อนันต์เมฆสวรรค์ครับ อ่า กรรมการเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับ
เดี๋ยวดูเลยครับมวยคู่นี้เป็นเกมชิงไหวชิงพลิบนะ

จังหวะฝีมือสมองมวยดีทั้งคู่เลยครับ
วัดกันแน่นะครับเดี๋ยวดูว่าเพลงแข้งของใครเนี่ย
จะเพราะพริ้งกว่ากันนะครับระหว่าง
มุมแดงนี่ได้สองแข้งสองกาดนะ ใช่ครับ
แต่ถ้าถนัดมากเลยคือขวาแหละพื้นเลย
ส่วนน้ำเงินที่ซ้ายทั้งแถบนะครับเดี๋ยวต้องดูนะพี่ชัยนะวันนี้ซ้ายจะผ่านตลอดหรือเปล่า
แต่ฝ่ายน้ำเงินนี่มีศอกน่ากลัวนะครับ อ่า
แต่ตอนเข้ามาเวทีซ้ายผ่านตลาดมาแล้วแหละแล้วจะมาถึงเวที
ต้นมีศอกมีหมัดนะครับมุมน้ำเงินหนักแรงเหลือเกินเขาว่ากันอย่างนั้น
ยืนเทียบตัวในฝ่ายน้ำเงินครับหยาดฟ้าได้หนา
ส่วนฝ่ายแดงครับยอดมงคลนี่สูงกว่านิด

รูปร่างมุมแดงอย่างหนาอยู่ที่น้ำเงินครับ

มุมแดงมีคุณจำนงเมืองศรีมานะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลขณะที่น้ำเงินครับพี่ชัย

กันที่แข้งสุดท้ายด้วยซ้ำ เออ ครับ ตอนนี้ยอดมงคลนี่กลับมาอยู่ในอ้อนอ้อมกอดของคุณจำนงอีกครั้งนะครับ
หลังจากเปลี่ยนไปใช้ต่อหลักสองพัก อยู่ปีสองปีแล้วครับต่อหลักสอง
สุดท้ายย้ายกลับบ้านเก่านะครับ สมราคาสมศักดิ์ศรีคู่เอกแน่นอนครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐความมันที่คุณสัมผัสได้นะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเป็นประจำทุกวันเสาร์เลยครับ
ติดตามยกที่หนึ่งครับ แม่พี่ป่าที่คุณชัยธรัตน์บอกกลับบ้านเก่านี่คือกลับค่ายเก่านะ
ถ้าไปกลับบ้านเก่าเดี๋ยวมันแพ้ เออกลับมาอยู่ที่เก่า อยู่ที่เก่า
ท่านผู้ชมนี่เป็นผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนะครับประจำวันนี้
ยอดมงคลบุรีรำน้ำเงินหยาดฟ้ามาจากอุบล
วันนี้เขามาใช้ยอดมงคลเมืองศรีมา

เมืองศรีมาต่อยรายการเงินล้านวันทรงชัยมาโดยตลอดนี่ฝ่ายแดงเนี่ย

ดูน้ำเงินวิชัยราชานนท์ อืม
คุมเกมมาว่าคาถาเสกคาถาให้เองเลยนะ

ซ้ายกับขวาเสียเปรียบตรงช่วงหน่อย
นิดเดียวแล้วก็คนละทางเท่านั้นซ้ายกับขวาเท่านั้น

ว่าการกลับมาสู่ค่ายเก่าเนี่ย จะมาดีเหมือนเดิมกับอยู่ต่อหลักสองหรือเปล่า
เป็นมวยที่แข้งขวาเตะได้เฉียบนะว่าอย่างนั้นเถอะ
ตอนนี้ได้ข่าวทั้งปากกาเหล็กทั้งทางกิ่งชังเล็กนี่ก็กลับมาซ้อมแล้วนะ
อยู่ แล้ว ตอนหลักสอง กลับมาละ
ต่อยรายการใหญ่นะเจ้ากิ่งซางน่ะ
วันที่เก้ามิถุนายนนี่เปิดหัวคู่แรกเลยกิ่งซางต่อยกับสายันเล็ก

กิ่งซางเปิดคู่แรกเลย
เป็น wonder kid นะมนุษย์มหัศจรรย์เด็กมหัศจรรย์
กิ่งซางเล็ก ขยับขยับขยับใกล้ๆยึกเข้าหาหยาดฟ้า หยาดฟ้าไอไลน์นะครับมวยของวิชัยราชานนท์แดงของจำนงเมืองศรีมา ช่วงแดงอาจได้เปรียบนิดนึงยอดมงคลคู่นี้ชิง
เหลี่ยมแข้งนะอย่างพี่ป่าบอกดีไม่ดีนี่มันไปว่าถึงที่แข้งสุดท้ายเลยนะ
ชิงจังหวะแพ้ชนะไปลุ้นกันที่ปลายๆทั้งคู่นี่เคยต่อยกับพระจันทร์ฉายมาทั้งคู่

หยาดฟ้าก็คู่นำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐหน้าปฐมฤกษ์ไงเจอกับพระจันทร์ฉาย
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอนันต์เมฆสวรรค์ ให้คะแนนสามคนมีสัญญารัตนภัยวงศ์ชนทีอุสมานีแล้วก็สินชัยจุลวงศ์
เป็นฝ่ายขยับเลยขยับใกล้ๆแข้งซ้ายคอยรอครับหยาดฟ้า ยึกอะยึกยึกก็บังไว้ก่อนบังไม่เตะปลายยก
เสียเบียดแน่นอนครับคุณคุณผู้ชม

ฝ่ายแดงก็อย่างที่บอกไว้
เตะได้สองกาดจริงๆครับแข้งซ้ายแข้งขวาเลย ครับ อ่า
ฝ่ายน้ำเงินกับหยาดฟ้าขยับเข้าหา
มีเตะล่างครับเตะขา

มีนาวาโทครับวิชัยครับ

มาคุม ทีมเอง แล้วครับกับ เทรนแล้วนะ เทรนแล้วนะ เออ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

ยกสองคู่เอกครับ เป็นมวยที่ถนัดแข้งครับ
แต่ลักษณะแล้วนี่ถือว่าตื่นเต้นเล้าใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ยืนห่าง
คู่นี้ผู้เชื่อว่ากรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ไม่น่าจะทำงานเหนื่อยหรอกพี่ปะ
เพราะถ้ายืนแบบนี้ลักษณะนี้ออกแข้งกันเป็นไฟไฟลุก
มันเป็นการโต้เหลี่ยมกันนะ ชิงเหลี่ยม
โดยเฉพาะวันนี้ยอดมงคลนำมาเป็นฝ่ายตั้งรับ
ขยับเดินเข้าหาเจาะยางเหมือนกันครับหยาดฟ้า

นี่แข้งขวาแทงขวา
ไม่จ้องไม่เต้นแค่จ้องไม่มีครับ

ถือเป็นลูกที่อันตรายเลยนะครับลูกเจาะยางของหยาดฟ้านี่ไม่ธรรมดา
แต่เตะขวาเข้าไปเนียนเลยแข้งนี้เพี้ย
ก็พยายามเปิดเกมเข้าแล้วก็มาโต้ด้วยซ้ายสวยงาม

นี่นี่ถ้า ขวาตายซ้ายตกมีสิทธิ์สลบได้เหมือนกัน

แข้งขวาสาดแล้วนะวงในหยาดฟ้า

ตีไม่ได้เอาละครับเกมตอนนี้เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินชี้กันไปชี้กันมา
มากยกแล้วจะยืนระยะมั่นคงหรือเปล่าคุณผู้ชมติดตามนะครับ
ทางกางเกงสีแดงยอดมงคลนะ
แข้งขวาคอยสาดอยู่ตลอดนะครับ

พยายามเดินครับหยัดฟ้า
นี่ครับมีซ้ายโต้สวยงาม

นี่เตะขวาต่อยขวานี่อันตรายเหลี่ยมนี่เริ่มจะข่มนิดนึง

ขณะที่หยาดฟ้ากางเกงสีน้ำเงินต้องเปิดเกมครับ
แข้งซ้ายถ้าแข้งซ้ายนำก่อนนี่มีหมัดซ้ายเข้ามาช่วยด้วย
คู่นี้พลาดไม่ได้เหมือนกันนะถ้าพลาดหลับอีก
อันตรายนะคู่นี้เดี๋ยวตามหนึ่ง สอง สาม
มีสิทธิ์เป็นไปได้หมดนะนะ
จังหวะฝีมือหนึ่งสองสามหนึ่งสองพระเอก

ต่อยกับใครก็ช่างนะพระเอกตลอดแหละนะ

นี่ แดงก็ให้ดูอันสี่อันห้าไงพี่บ่า
ต้องลุ้นปลายนะดูว่าเสียดสีแล้วดูระยะ

ความแรงอาวุธมวยของยอดมงคลใช้ได้เลยนะ
โอ้สามยกนี่ชกท้าทั่วประเทศนะ ไม่กล้าเดิน

ถีบทำไมจังหวะเข้าไม่ได้ด้วยเอ้าดู

เจอซ้ายเข้าไปเหมือนกันเจอซ้ายเหมือนกัน
ปลายยกอ้าวสองซ้ายมีหมัดซ้ายเสริมด้วย
หลุดครับก็เจอขวาเม็ดนี้ตัดไม่ลงแล้วเอาเป็นยังไง

เขาซื้อกันลูกเนี่ยท่านผู้ชมครับกางเกงสีน้ำเงินเนี่ย
ถ้าเกี่ยวไม่ล้มมาแล้วโต้ได้เสียงเฮดังเลย
ดีกันคนละแบบน้ำเงินต้องเปิดเกมนะครับ
ถ้ายืนอยู่ข้างนอกแบบนี้ยอดมงคลได้เปรียบนิดนึง

ยังนะมายังมาไม่ถึงครึ่งทางหมดยก ครับมวยคู่

ช้ายกที่สอง ทางโอ้หยาดฟ้านี่หวดแข้งซ้ายไปโดนยอดมงคลเตะซ้ายโต้คืนครับ ยอดมงคลต่อยหมัดเข้าเต็มหน้าเลยครับ โอ้โห หวดเข้าไปกกหูเลย ยอดมงคลแข้งนี้ ครับเออ เป็นมวยจังหวะ ด้วยกันทั้งคู่
แต่ดูอาวุธก็หนักหนักแรงๆเหมือนกันนะ พี่ชัย เออ ใช่ครับเล่นกันตอนนี้อาวุธยาว

ยกสองนี่เล่นกันเจ็บแล้วนะ

ความเข้มข้นนี่ยกระดับแน่นอน

ยกหนึ่งยกสองนี่ทำได้ ค่อนข้างจะดีนะครับ

นี่เป็นผู้นำรายการ ลุ้นกันที่มากยกนะว่าการ
ริยะของทางด้านฝ่ายแดงจะยุบหรือเปล่ายอดมงคล หลังจากที่หยุดพักแล้วเปลี่ยนมาอยู่กับค่ายเดิมจำนงเมืองศรีมาติดในและปั้มในกันอย่างเดียว

นันเมฆสวรรค์นี่ตัวพอกับนักมวยเลย

อยู่ที่การยืนระยะของมวยคู่นี้แล้วเวลานี้
นิดเดียวแพ้เลยยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
ยังค้ำแทงไปเลยครับยอดมงคล
หยาดฟ้าก็ค้ำยันยันยัน

เจอสวนเอามาโอ้อันตรายทั้งคู่นะว่าอย่างนั้นเถอะ คู่นี้
อาจจะตามคู่หนึ่งสองสามไปก็ได้นะโอ้โหโดนศอกสั้นเข้าไป

เอาเป๋แฟนมวยมีเอาว่ายังไง
มีอาการออกอาการหรือเปล่ายอดมงคล
ติดในไว้ก่อนติดในไว้ก่อนเอาชัวร์ไงเอาชัวร์ไว้ก่อน

เอาว่ายังไงเจอศอกแตกหรือ เปล่าแตกหรือ เปล่า แตกอะ แตก

โดนเยอะ อ้าวพยายามสวนคืนยังไม่แน่นะ

อะไรก็เกิดขึ้นได้นะศึกยอดมวยไทยรัฐ

เกิดขึ้นได้หมดเกิดขึ้นได้หมด บวกไปบวกมาหล่นได้

พยายามเบียดใน ต้องติดในอย่างเดียว

บวกอย่าง
เจอศอกเจอหมัดเจอศอก
แลกพยายามแลกเลยเดินเดินแลกเลยเดินเสี่ยงเลย
ไม่สน มีแข้งขวาสาด
สงสัยจะแตกทั้งคู่นะพี่ป่า

นี่ก็คิ้วขวานะ ไป คิ้วขวา ก็แต่มีมี ปัญหา มีปัญหานิด
กัน เออเอาแล้วคู่นี้ละเลงเลือดอะ
ใครดีใครอยู่อะนะใครดีใคร อยู่เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้

ตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงเจอเกี่ยวขยับเดิน

โอ้โหคู่นี้แม่ถ้ามีดูเดือดนี่ต้องแจกเลยนะเนี่ย

เกี่ยวล่างเสียหายเสียหลักเสียอาการ
ปลายยกปลายยกขยับ
ยอดมงคลเดินเดินขยับเดิน
พยายามเกี่ยวล่างมีแข้งซ้าย
ตั้งรับหยาดฟ้าตั้งรับสายตาคอยดู
ออกวงในเอาเอาเจอเข้าไปสองเม็ด

ทางด้านหยาดฟ้านี่สับศอกซ้ายเข้าไป
ทางยอดมงคลนี่แตกเลยที่ปลายคิ้วขวาครับ

ใครเป็นโรคหัวใจปิดตาเลยนะครับ

โดนสับเข้าไปย้ำแผลเก่าครับ

โดนไป โอนไปเอ็นมาเลยนะครับทาง ยอดมงคลครับครับ

ไม่ครับ ยอดมงคลครับคิ้วขวา
อ่า หยาดฟ้า

ยอดมงคลจะได้แตกคืนหรือเปล่านะครับ

เอาตามต่อยกที่สี่ ดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจทุกๆวินาที

ห่างจุ้ยไร้ด้วยกันทั้งคู่แล้วตอนนี้
แต่คนละนิดคนละหน่อยแต่แดงแตกเยอะกว่า
วางแข้งขวาได้ดีนะครับหมดไม่หมดอย่างเดียวครับ

ขวาเริ่มเตะซ้ายกับขวานี่มันใส่กันสนุกนะมวยเนี่ย

ยกยึกยักยึกยัก
แดงยอดมงคล ตัดแม่แข้ง

เจอซ้ายพยายามโต้คืน

ได้ช่วงนิดนึงครับแข้งขวา

ขยับเดินก็ซาดคืน

ยอดมงคลขยับด้วยขวาเตะขวา
วงในตีแล้วเริ่มตี
ขยับวงในแข็งแรงความแข็งแรงนี่

ขยับซ้ายโดนขวาก็โยกมงคลก่อน
เบิ้ลสองแข้งติดใน

แม่ลูกโก่งแทงนี่

ในช่วงกลางยกที่สี่นะครับคุณผู้ชม
เป็นยกไฮไลท์เลยต้องพยายามหน่อยนะต้องพยายามหน่อยเออ

แข้งขวายังใช้การได้ดีนะยอดมงคล

วงในติดเชือกเกี่ยวมาตีด้วยเข่าซ้าย

ดีกันคนละแบบท่านผู้ชมครับขยับขยับแล้วขวาเลย
ยอดมงคล ตั้งรับจังหวะสองหยาดฟ้ารอวางแข้งซ้ายมา
แต่ทำก่อนได้เปรียบนะครับมวยซ้ายกับมวยขวา
ทำแล้วดูไม่ออกพี่ป่า
ยอดมวยไทยรัฐครับความสนุกตรงนี้
เป็นช่วงของวินาทีสำคัญนะครับ

ต้องให้ไวต้องให้รีบครับยอดมงคล

มามันยังคึกคักอยู่นะ

เนี่ยยังออกได้ตลอดนะ
แข้งขวานี่ยังยกใส่ชายโครงได้ตลอดนะเนี่ย
เฉียดยอดหน้าไปนิดนึงประกบใน

แฟนมวยมาเยอะ สี่ร้อย ห้าร้อย คนแล้ว

ตีไปเรื่อยครับอ้าวหยาดฟ้านอกกับในแล้วกลายเป็นนอกกับใน
ขยับเดิน
ขวาเตะหมดยกหมดยกหมดยกหมดยก ครับ
ภาพช้าของมวยคู่เอกเรายกที่สี่ที่ผ่านมา
ทางย่านยอดมงคลนี่ ยกสี่นี่เร่งเครื่องเลยครับ
เดินเตะขวา เป็นผลเลย เร่งแล้วเป็นผลไหมล่ะ
เตะ เข้าไปลำตัวด้วย งามๆหลายดอก เออ ครับ
ทางหยาดฟ้าก็ไปตั้งรับครับ
ยังห้าสิบห้าสิบนะชั่วโมงนี้คู่นี้
หลังจากยกสามที่พลาดโดนศอกแตกไปนะครับครับ
คิ้วของทั้งคู่นี่แตกแหกโค้งไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เลื่อนเลือดท่วมจอไทยรัฐเลยครับ เอา

อย่าลืมโพสต์เฟสติดแฮชแท็กด้วย
ว่าศึกยอดมวยไทยรัฐที่โคตรมันเลยครับเอ้า
ตามต่อยกสุดท้ายครับชิงดำนะครับยกนี้
รู้สึกว่าแดงน่าจะมีอัดฉีดนะ

อย่างต่ำต้องมีห้าหมื่นแล้วครับแดง

ได้ยกจะเป็นของใครครับยกสุดท้าย

พยายามโต้คืนเจอซ้าย

เฮแรงวงในยอดหยาดฟ้า

โอ้โหดูตอนนี้บรรยากาศ

บังไม่อยู่มาขวาไม่ได้

เป็นช่วงของวินาทีที่ใครทำได้ดีเอาไปครับ

ใครทำได้ดีเอาไปชัยชนะเอาไปเอาไปชัยชนะ

ตั้งรับ
นอกกับในแล้วครับคุณผู้ชมเข้มข้นสนุกสนาน

ดูกันครับอยู่ที่กรรมการจะออกใคร
ตอนนี้มันโอ้โหมันเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ไม่รู้ชี้ใครแล้วแข้งขวามาอีกแล้ว
เรื่อยๆขวายังเตะได้ตลอดอ้าวว่ายังไงตีตีไม่ได้
เป็นช่วงของวินาทีสำคัญนะว่าอย่างนั้นเถอะ
เดือดร้อนคนให้คะแนนสามคนอีกแล้ว
หลุดไปนิดนึง
หลุดไป มีเวลามีเวลา

ตอนนี้วุ่นวาย

กรรมการนะนะ อยู่ที่กรรมการ ดูจะออกใครนะครับ
กรรมการ ต้องชก อาวุธต้องออก นี่ไงไม่ ได้
พอมีคำสั่งจากในสนามราชดำเนินมาก็ว่าต้องชก
เป็นเกมที่คู่ขี้มากเบียดมาก

ต้องเดินนะครับ แม่ยังมีเวลา อ้าว ว่ายังไง
ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้าย
ต่างคนต่างมั่นใจ ยึกยักมั่นใจทั้งคู่แล้วตอนนี้

มันจะต้องมีมั่นใจมากมั่นใจน้อยไหมหรือมั่นใจเท่ากัน

นี่แหละครับบอกว่ายอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ตรงนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ที่กรรมการแล้วครับ

คนดูเป็นล้านแต่เขาให้สามคนตัดสินเท่านั้นนะ
อยู่ที่กรรมการ วัดใจกับ
พี่เลี้ยงไม่ได้เป็นผู้ตัดสิน ใกล้จบเหลือสิบวินาที ไม่มีแล้ว แข้งแล้วเพราะมันมั่นใจทั้งคู่แล้วตอนนี้ อีกแข้งหนึ่งมีไหม ไม่มี
ทั้งสองฝ่าย ต่างคนต่างมั่นใจท่านผู้ชมปรัชญาของการแข่งขันกีฬา
นิดถ้าไม่เสมอผู้ชนะจะมีเพียงคนเดียว หมดยกแต่ว่า

ใครครับเดี๋ยวดูเลย รอกันสัก ครู่ กรรมการออกใคร
อยู่ที่กรรมการนะนะอะไรก็เกิดขึ้นได้

หมดสองยกนี่แดงทำกระโปรงกระเปี้ยป้อเปี้ยป้อเปี้ยนะครับ
สุดท้ายแล้วยืนได้แล้วก็ชกกันสนุกด้วย
บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐนะ
คุณบอยหนองแคอย่าไปไล่ต่อ นะว่า คุณโอ๊ตมินบุรีนะมันพลิกตลอด อื ม ต่อเพลินไม่ได้แล้วคู่นี้กินกันแก๊กสุดท้ายสองนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนี่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่า
ยอดมงคลนั้นทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะแข้ง